โอ้ว้าวยาย่าของแดนสวยจัดประหลัดไม่ได้บอก
ดันนี่แหละค่ะบอกเอง
โอ้โห สวยทุกลุคจริงๆ ดูเอาเถอะค่ะ
ทั้งแบบลุยก็ได้หรือจะสปอร์ตก็ดี
Working Woman ก็ว้าวซ่าไปเลยสิคะซิส
เอ๊ะหรือจะอยู่บ้านปลูกต้นไม้ชิวเล่นกับน้องหมา
โอ้ยดีต่อใจอะ
ไหนจะท่าเซ็กซี่ยียวนกวนใจ
โอ้ย ยาย่าลูก สวยให้ล้านห้า
เบ้าหน้าให้สองล้านไปเลยสิคะซี
บอกเลยค่ะระดับยายาออกกองทั้งทีมันต้องคุ้มค่า
ถ่ายไปถ่ายมาอ้าวน้องย่ารับบทผู้กำกับสะงาน Two.
รู้สึกว่ามันสบายไม่ว่าจะทำอะไร
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยมั่วมากเลย เอาใหม่ดีกว่า

ลูก พูดมั่วๆแต่ตัวก็ยังดูน่าฮัก
นี่แหละนะที่มาของคำว่าสวยเป็นลม
ด้านเนี่ยล้มทั้งยืนไปเลยค่ะ